แน่นอนนะหิวแล้วแต่ไหนก็จะแนะนำเรื่องของอาหารนะเนาะ
เป็นอาหารเจกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมเทศกาลกินเจแบบนี้
เราจะเลือกทานอาหารเมนูไหนดีที่เกี่ยวกับเจ
ผมแนะนำเลยฮะใครที่อยู่ทางภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่
ลองไปซื้อกินกันดูกับไส้อัวเจล้านนา
อร่อยเด็ดขนาดไหนติดตามเลยในช่วงของ ตลอดกิน ตลอดกิน
เอา คุณดูไส้อั่วเจล้านนา
มีด้วยเหรอ มีมี
มีเป็นของคุณ จันทนา สุขประเสริฐหรือป้าอิ่ม จะอู้เล่นมาไหนของ แท้ แล้ว
ชาวบ้านหมู่หกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ฮะ

เรื่องของเห็ดและสมุนไพรก็ต้องไปที่นี่นะ
เพราะว่าเขานำสมุนไพรทั้ง
ขิงขาตะไคร้พริกกะปิเจ

โอ้โห น่ากินมากเลย

รวมไปถึงเห็ดออริจิใส่ลงไปโอ้โหเรียกได้ว่าโอ้โหมันมัน
ครบครบหมดจริงแล้วรสชาติไม่ต่างกับไส้อัวจริง
ที่แบบทำมาจากเนื้อสัตว์อะคุณผู้ชมครับนี่คือไส้อั่วเจ
ชิ้นหนึ่งยาวประมาณสัก หกถึงเจ็ด นิ้วชิ้นละ สี่สิบบาท
ผมว่าไม่แพงนะกับของที่ได้สุขภาพแบบนี้นะครับ
เขาบอกว่า นอกจากไส้อั่วเจล้านนาแล้วนะยังมีเมนูเจอย่างแหนมตุ้มจิ๋ว
แหนมเจ ทำมาจากเห็ดหกชนิดขายราคาสามสิบบาท
น้ำพริกนรกเห็ด น้ำพริกเผาเห็ด ค่ะ อืม
กระปุกละสิบห้าบาท ก็คือน้ำ พริกเจนั่นแหละครับ เห รออา
อิ่มแกเล่าว่าไส้อัวเจล้านนาเนี่ยทำขึ้นมาเนี่ยหน้าตาเนี่ยไม่เหมือนใครนะ
แตกต่างจากทั่วไปอย่างแน่นอนแล้วก็ได้รสชาติของสมุนไพรแบบครบเครื่อง
ถ้าอยากไปชิมแล้วก็ลองได้บอกเลยรสชาติไม่ต่าง
เนื้อสัมผัสเหมือนเป๊ะ อะแล้วแถมได้สุขภาพอีกด้วย เออ
ลองสั่งกันไหมล่ะครับ ไส้อั่วเจล้านนาพิมพ์คำนี้เข้าไปใน ค่ะ
เฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าวเอ้ยไม่ใช่ไส้อั่วล้านนา
เข้าไปใน เฟซบุ๊กแฟนเพจของเขา เจอเลยแหละ มาดามจันทนา
แล้วก็มาดามจันทนานี่ก็มีเหมือนกันลองไป search หาดูใน เฟซบุ๊ก แฟนเพจของเขานะ
แล้วก็เบอร์โทรใครไม่สะดวกในออนไลน์ไง
โทรไปถามก็ได้ศูนย์ แปด ห้า หก หนึ่ง เจ็ด สี่ แปด เก้า เก้า ป้าอิ่ม
ป้าไม่อิ่มลูกป้ายังไม่ได้กิน ไม่หมายถึงชื่อป้าแก

ไส้อัวเออว่ากันไป
ช่วงนี้ถือศิลป์กินผักกินเจก็อาจจะลองสั่งเมนูเจแบบนี้มาลองทานกันดูได้นะคะ